ปลดรหัสบอกบอกบอก

บอกค่ะ เดี๋ยว

บอกรหัสเดี๋ยวนี้ เอ่อศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง อย่าเข้ามาแย่
อย่าเข้ามา หนูเห็นว่าเขาตั้งโทรศัพท์ไว้แล้วยิ้มมองหลายรอบแล้ว

นาจารอะไรนะ แล้วดูถ่ายใครบ้างเนี่ย

ช่วงสองทุ่มเมื่อคืนครับคุณผู้ชมครับ

ใกล้กับมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดัง

ผู้ชายคนนี้สวมเสื้อยืด
สีเขียวขี้ม้ามีคำว่ากองทัพบกเนี่ย
นะฮะแต่เดี๋ยวฟังให้จบก่อนนะ

ให้เธอมาตลอดแล้วมุมกล้องมันแปลก

เปิดรหัสโทรศัพท์เปิดรหัสโทรศัพท์
มีพนักงานร้านสะดวกซื้อมาช่วย

แต่ถ่ายขาอ่อนตอนเดิน
และยังมีภาพถ่ายขาอ่อนของผู้หญิงคนอื่นอีก
โทรหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจไม่มาครับ

บอกถ้าตำรวจมาทันจับตัวได้แล้ว
ตอนนี้เธอไม่ปลอดภัยจะทำยังไงล่ะ

ปรากฏว่าตรวจสอบประวัติไม่ใช่ทหารนะครับ
เพราะว่าชื่อจริงไม่ตรงกับเสื้อที่ใส่
คิดว่าเอาของคนอื่นมาใส่แหละนะครับ

นักศึกษาคล่องใจผมก็คล่องใจ

ตำรวจรู้ประวัติและที่อยู่ขนาดนี้
แต่โดนคนร้ายโมโหใส่ฝากคำขู่ถึงนักศึกษาผู้หญิงอีก

ตำรวจนะบอกว่าจับไม่ได้

แล้วต้องให้ละเมิดมากกว่านี้ก่อน

พอฟังตำรวจพูดแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
รู้สึก เฟลมากค่ะ แล้วก็ คือหนูงงหนู ด้วยสถานการณ์ที่หนูช็อกอยู่แล้ว เพราะว่าในสถานการณ์นั้นน่ะหนูอยู่คนเดียว หนูรู้สึกว่าหนูรวบรวมความ
กล้ารวบรวมสติที่มีหันไป บวกกับอยากให้ตำรวจมาณตอนนั้นเขามาเขามาไม่ได้ แล้วพอไปแบบนั้นอีกแล้วก็เจอเขาหมดอย่างนี้หนูรู้สึกว่า หนูเฟลมากเอ่อคนร้ายอะ
น้องนักศึกษาประชาชนแถวซอยรังสิตพิรมก็ระวังตัวด้วยนะเพราะเขายังไม่ถูกจับนะ